คุณผู้ชมคะในเพจดังเพจหนึ่งได้มีการแชร์คลิปนี้นะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยข้างโรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะ
เป็นลักษณะของแม่ค้าที่คาดว่าเป็นแม่ค้าที่ขายของอยู่ในซอยนั้นเป็นประจำอยู่แล้ว
กำลังตะโกนต่อว่าพ่อค้าที่เป็นพ่อค้าหน้าใหม่
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปขายในซอยเดียวกัน
คำถามคือคนในโลกโซเชียลเขาบอกว่าเอ๊ะแม่ค้าคนนี้มีสิทธิ์อะไร
ห้ามคนอื่นมาขายไปตะโกนต่อว่าคนนั้นคนนี้เดี๋ยวลองดูคลิปกันก่อนค่ะ
คนหน้าใหม่มาขายแต่ยังหน้าด้านจะค่ะเอ้ย ค่ะเอ้ย
ช่วยด้วย ขายของทุกวันก็หากินก็ลำบาก มันก็ลำบากพี่ขา
ขอโทษค่ะยังไม่ขาย ขอโทษค่ะนะคะ คุณพยาบาลอ้อมขอโทษ อืมเห็นนะ
มีไม่ขายค่ะเขาเจ้าของที่เขาไม่ให้ขายพี่
แม่ค้าหน้าใหม่ค่ะ อืมผมไม่ได้ไปทำอะไรผิด
ไม่ได้ป้นค่าจี้อะไรเขาเลย ขอโทษนะคะ คือตรงเนี้ยแม่ค้า
ซอยข้างถนนวัชิระนะคะคือเขาห้ามขายค่ะ
แม่ค้าตรงนี้ก็เต็มแล้วค่ะคือเทศกิจสั่งว่าหรือไม่เชื่อ
พวกคุณคุณก็ไปถามเทศกิจได้นะคะ ว่าตรงนี้เขาไม่เพิ่มผู้ค้าค่ะ
นี่ค่ะไม่อธิบายเพิ่มเยอะตามเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเลย
แต่เราตรวจสอบให้นะคะวันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตไปตรวจสอบตรงจุดนี้เลย
ตามคลิปภาพอะค่ะไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นว่า
วันนั้นเนี่ยตามภาพในคลิปนี้เนี่ยมีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างไหม
มีใครเห็นอะไรไหมนะคะหลายคนก็บอกว่าไม่เห็นค่ะ
คือวันในคลิปเนี่ยนะคะเป็นวันหยุดนะคะสิบเก้าพฤศจิกายนครับ
ที่ประกาศหยุดยาวอะค่ะก็เลยไม่ค่อยมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ
จุดที่พ่อค้าเต้าหู้ทอดที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปจอดขาย
เป็นจุดห้ามจอดนะคะคือคนแถวนั้นพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้
แม่ค้าคนนี้ชื่อว่าเจ๊อ้อมค่ะเป็นคนคอยดูแลความเรียบร้อยให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของในซอย
เป็นคนดูแล เป็นคนดูแลความเรียบร้อยให้กับพ่อค้าแม่ค้า
เราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะเบื้องต้นตอนแรกนะ คือในคลิปที่ยาวยาวเธอก็เหมือนกับเจ๊อ้อม
ก็อ้างประมาณว่าเนี่ยสำนักงานเขตเขาให้เจ๊เป็นคนดูแลพื้นที่ตรงนี้
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้เพิ่มพ่อค้าแม่ค้าตรงนี้แล้วเพราะว่าตรงนี้พ่อค้าแม่ค้าเต็มซอยแล้ว
คนก็เลยสงสัยไงว่ามันมีอย่างนี้ได้ด้วยหรือเปล่าหรืออะไร

อืม ขาเร่ขาจรเนี่ยสามารถมาทำค้าขายตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะเทศกิจ
ไร่ เพราะว่ามันเกะกะถนนคือเขามีคนไปร้องเรียนว่า
ไม่มีที่ไม่มีที่จอดรถ ไม่มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เพราะแม่ค้าขาจร
เขาตั้ง เขาตั้งปุ๊บเขาก็ตั้งถนนนะพี่เขาตั้งถนนรถรถก็จะไม่มีที่จอด
หนูคิดว่าเขาคงไม่ได้มาถึงแล้วเขาด่าเลยอะ หนูคิดว่านะ
อ้อมเนี่ยแกเป็นคนดูแลจริง ๆอ่าก็เหมือนมาคอยดูว่าใครไม่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็เวลาแม่ค้าเขามีเรื่องอะไรกัน
ทะเลาะอะไรกันก็จะไปบอกเขาให้เขามาคอยเคลียร์ ก็ให้เขาขายได้แต่ว่าอย่า สร้างความเดือดร้อนให้แม่ค้า
คือเราเสียค่าปรับเราก็ไม่เราก็ไม่เขาไม่เสียค่าปรับเราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่คือเขาทำ
อยากให้เดือดร้อนอะเพราะว่าเขาด่าเขาด่าทางเราไง ด่าทางแม่ค้าเขายกเลิกเขาก็ยกเลิกเราอะ
เราก็ไม่มีที่ทำมาหากินแล้วพี่เราแม่ค้าด้วยกันหนูก็เข้าใจ
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากแม่ค้าที่เขาก็ขายอยู่แถวตรงนั้น
อีกมุมหนึ่งค่ะก็มีผู้ประกอบการรายหนึ่งในพื้นที่เดียวกัน
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์ในคลิป
พ่อค้าเต้าหู้ทอดมาจอดหน้าอาคารของเขานะคะ
ซึ่งปกติก็ไม่ได้จอดนานก่อนที่เจ๊อ้อมจะมาตามไล่
ซึ่งที่ผ่านมาเจ๊อ้อมก็มักจะพูดจาไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
แล้วก็อ้างว่าถูกแต่งตั้งจากสำนักงานเขตให้ดูแลพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
ผมมองว่าเขาทำเกินกว่าเหตุประเด็นที่หนึ่งประเด็น
ที่สองเขาใช้สิทธิ์อะไรในการไล่ เทศกิจเหรอครับ
เขาก็ไม่ใช่มีตำแหน่งอะไรผมอยากทราบเหมือนกัน
ก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเท่าที่ผมทราบนะ
เรื่องนี้ก็มีหลายมุมค่ะทีนี้ค่ะต้องคุยกับเจ๊อ้อมดูหน่อย
อ้อมคนที่อยู่ในคลิปนะคะ เธอมีร้านค้าขายข้าวแกง อ๋อเจอใช่ไหมฮะ
และลูกชิ้นทอดอยู่ในซอยไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักเท่าไหร่
ทีมข่าวเราไปคุยมา ก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนที่จะถูกถ่ายคลิปเนี่ยมีแม่ค้าคนนึงไปเตือนพ่อค้าขายเต้าหู้ทอด
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาจอดคือตรงนั้นเนี่ย
มันเป็นจุดที่ห้ามจอดเตือนแล้วมีแม่ค้าคนอื่นไปเตือนแล้ว
แต่พ่อค้าคนนั้นก็ไม่ยอมย้ายออกยังยืนขายอยู่
จนเธอเองเนี่ยต้องไปพูดเอง
ส่วนที่เธออ้างว่าทางสำนักงานเขตดุสิต
แต่งตั้งให้เธอดูแลตรงนี้เนี่ยนะ
ก็เพราะว่าเธอไปร่วมประชุมผู้ค้าแล้วถูกเลือก
ให้เป็นตัวแทนช่วยดูแลความเรียบร้อย
ไม่ให้มีผู้ค้าหน้าใหม่เข้ามาขายโดยพลการ อืม เทศกิจก็บอกว่าอะตั้งมาสามคนจะเอาใครเป็นคนดูแล ทั้งซอยก็เลือกผู้พา
มีเอ่อให้ดูแลสอดส่องดูแลไม่ให้มีผู้ค้าหน้าใหม่เข้ามาต้องช่วยกันดูแลไม่งั้นถ้ามีผู้ค้าหน้าใหม่มาขายมันก็จะเดือดร้อนก็ใช่ป้าเป็นคนพูดอย่างเงี้ยทุกคนแถวนี้รู้หมดเป็นคน

จริงแล้วไม่ใช่จะไม่มีใครเป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือ
แม่ค้าเนี่ยมันมีจำกัดอยู่แล้ว
ไม่ใช่แค่ตรงนี้หรอกทุกที่ละตัว
หน้าใหม่น้องเขามีที่ขายของเขาทำไมเขาไม่ไม่มาขายที่เขา
ใช่ไหมลูกตรงนี้ขายไม่ได้รู้รู้แต่ก็เฉยก็มึน
ก็เลยบอกหนูถ้าหนูพูดไม่ไปนะพี่ไม่ให้ขายนะ
ก็พอดีคุณพยาบาลเขาเดินเข้ามาซื้อก็บอกว่า
ขอโทษนะคะคุณพยาบาลอ้อมขอหยุดการขายแป๊บนึงนะ

นี่ค่ะครับทีนี้ค่ะ ถ้าฟังจากเจ๊อ้อมเนี่ย
เหมือนกับว่าตรงนี้เขาจัดระเบียบพื้นที่เอาไว้ว่าให้ขายแค่เท่านี้นะ
ใช่ค่ะ เขาบอ กว่า ถ้า คนมา เพิ่มเนี่ย ไม่ ไม่ให้เพิ่มอีกไม่ให้ ใครมา ถอยอีก
คนที่ขายอยู่เดิมก็จะเดือดร้อนแล้วคนที่อยู่แถวนั้น
เขาก็จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่อีกว่าโอ้โหไม่มีที่จอดรถไม่มีอะไร

เพราะฉะนั้นเจ๊อ้อมเหมือนกับเป็นตัวแทนของผู้ค้า
เวลาใครมาแปลกหน้ามาเจ๊อ้อมก็ต้องไปบอกประมาณอย่างนี้
ใช่เจ๊อ้อมบอกว่าไม่ได้ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นตัวแทนนะ

ก็คือเขาเป็นคนเลือกกันกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเจ้าหน้าที่
เขาก็เลือกว่าให้เจ๊อ้อมเป็นตัวแทนคอยดูแลลักษณะประมาณนี้นะคะ
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนทุกฝ่ายค่ะ

เราก็ต้องไปเจอพ่อค้าขายเต้าหู้ทอดที่เป็นคนถ่ายคลิปนะคะ
เราเจอนะคะคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนถ่ายคลิปเมื่อสักครู่จริง
เพราะเขามองว่าตัวเจ๊อ้อมเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คนเราก็ค้าขายเหมือนกัน
อ้อมไล่ลูกค้าที่เป็นพยาบาลไม่ให้มาซื้อของเขาด้วย
ทั้งที่ลูกค้าจ่ายเงินเอาไว้แล้ว

รับว่าไม่รู้ว่าตรงนี้จอดไม่ได้
แล้วเขาก็เห็นว่าเป็นวันหยุดราชการ
ก็เลยลองขี่รถไปเร่ขายตามจุดนั้นจุดนี้คือเร่ขายไปเรื่อย
ขับผ่านไปก็พอดีหมอเขาเรียกซื้อก็จอด
จอดได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ

คนแรกมาไล่แล้วยังไม่ไปอีกยังดื้ออีกเขาก็

ไม่ดีไม่ดีเลยแล้วก็หมอก็จ่ายตังค์มาแล้ว
แล้วก็ยืนรอของสองคน อ่าเขาก็บอกห้ามซื้อห้ามขาย
ไม่ให้เราขายไม่ให้คนซื้ออะไรอย่างนี้

บอกเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเทศกิจเขามาไล่เองมา
เขาบอกว่าเทศกิจไม่มาหรอกเขาเป็นคนดูแลเองเขาบอก

ผมก็เลื่อนรถออก แล้วก็พื้นมันก็เลอะยาก
เขาบอกเนี่ยขาจรมาขายทำพื้นเลอะอะไรอย่างนี้
ผมก็จอดรถเก็บกวาดให้เรียบร้อย
ผมก็เลยขับรถมันจะออกจากซอยโรงพยาบาลนะครับ
มันเป็นทางเบาครับแล้วรถมันมันน้ำมันมันโล่งครับ

เขาบีบแต่ตั้งแต่ตรงนั้นมาอีกจุดหนึ่งครับ
แต่ยาวมาเลยแล้วก็บอกว่าหนังหนาหน้าด้านอะไรอย่างนี้
คนอื่นเขาไล่รอบเดียวก็ไปนี่ไล่ก็ไม่ไปอะไรอย่างนี้
พอดีจอดตรงนั้นปุ๊บพี่พยาบาลคนอื่นก็มาอีก
ก็จะมาซื้ออีกผมก็โมโหก็เลยถ่ายคลิป
เทศกิจเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยเขาก็เขาก็ยังพูดดีเลยครับ
แต่ว่าขายคนซื้อเสร็จไปนะน้องอะไรนะอะไรอย่างนี้
เขายังเขายังไม่พูดขนาดนี้เลยครับ
เขายังไม่ได้ว่าสัตว์ไล่อย่างกับหมูกับหมา

ครับถ้าคุณไม่ขายที่อื่นคุณโดนไล่แบบนี้

แกก็เป็นคนพูดตรงอะพูดแล้วไม่ไปอะ

มันก็ต้องมีดื้อกันบ้างนะครับ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความชัดเจนนะคะ
เรื่องของการจัดระเบียบการขายของในซอยตรงนั้น
ยังไงกันแน่ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ดีกว่า

ไปถามนายดิชาคงศรีผู้มนุยการเขตดุสิต
ก็ได้ข้อมูลมาว่าพื้นที่ค้าขายในซอยข้างโรงพยาบาลวชิระพยาบาลจะแบ่งเป็นสองจุดนะคะ
จุดแรกคือริมทางเท้าฝั่งโรงพยาบาล
จุดที่สองคือริมทางเท้าฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาล
ซึ่งทั้งสองจุดเป็นจุดผ่อนผันที่สำนักงานเขตอนุญาตให้ผู้ค้าทำการค้าขายได้
แต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดทั้งในเรื่องของความสะอาดและเรื่องของการตั้งแผงค้า
โดยจุดริมทางเท้าฝั่งโรงพยาบาลจะเป็นผู้ค้าเดิมที่มีรายชื่ออยู่ในจุดผ่อนผัน
และมีใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ
มีค่าธรรมเนียมปีละห้าร้อยบาทนะคะคือฝั่งนี้นะคะ ครับ
ส่วนจุดริมทางเท้าฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลจะเป็นผู้ค้าที่ขอทำการค้าบนทางเท้า
โดยมีค่าใช้จ่ายเดือนละสามร้อยบาทแล้วก็จะไม่มีการเพิ่มจำนวนผู้ค้าใหม่
เป็นการเสียค่าปรับเดือนละสามร้อยลักษณะแบบนี้
ก็ลักษณะเป็นค่าใช้จ่ายไปให้คุณมาตั้งขายได้
ผู้อำนวยการเขตดุสิตก็เลยยืนยันว่า
อ้อมเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ค้าที่ร่วมประชุมกันจริงนะคะ
เป็นมติของกลุ่มผู้ค้าที่อยากให้มีตัวแทนเข้ามาดูแลผู้ค้าด้วยกัน
แต่ไม่ได้มีการแต่งตั้งจากสำนักงานเขตอย่างเป็นทางการอะไร
ในทางปฏิบัติพ่อค้าแม่ค้าขาจรไม่สามารถไปจอดตั้งแผงค้าขายในจุดตรงนั้นได้จริงๆค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเร่ขายผ่านมา
มีลูกค้าเรียกซื้อเหมือนกับกรณีขายเต้าหู้ทอดในคลิปค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็จะอรุมอร่วยให้ค่ะเหมือนเขาก็เร่ขายผ่านมา
แล้วกำลังขายอยู่น่ะก็ต้องยอมให้เขาขายไปก่อน
ค่อยบอกให้เขาออกจากพื้นที่ไปแบบบอกดีก็ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ
ดุสิตก็ขอชี้แจงนะครับคือ จริงๆมันไม่มีคำสั่งแต่งตั้งหรอกนะครับนะครับเราไม่มีคำสั่งสำนักงานเขตดุสิตให้เขาเป็นตัวแทนในการที่จะดำเนินการอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องก่อนอื่นก็ต้องกลับขอประทานโทษกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่า เกิดกรณีที่ว่าประชาชนทะเลาะกันตอนกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เทศกิจยังไม่ได้อยู่เลยแต่เขามาเป็นเออค่ะ ค่ะค่ะ เป็นวันหยุดด้วยวัน นั้น ค่ะ เออ เออแล้วเขาเขาก็มาดำเนินการใช่ไหมครับ
ต้องขอโทษด้วยบางทีว่าเขาก็พูดจาไม่ดีประการที่หนึ่ง
ประการที่สองก็คือว่าน้องผู้ชายเนี่ยที่เกิดในคลิปเนี่ย
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะค้าขายได้
เขาเห็นว่าตรงไหนค้าขายได้ฉันก็จะค้าขาย
แต่เนื่องจากว่า มันมีความกดดันไง
ผู้ค้าที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็กลัวอีกหน่อยเขาก็จะถูกยกเลิกหมด
ตอนนี้ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเรียกประชุมกลุ่มผู้ค้ากลุ่มนี้นะคะ ครับ
ก็จะมีการตักเตือนไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ
ฟังจากเขตก็อย่างที่ทางผอเขตชี้แจงให้เราทราบนะฮะ
คือเขาก็อนุญาตไว้เท่านี้ถ้าแบบจะมาเพิ่มจำนวนเนี่ยเขาไม่ให้
แต่ว่าถ้าขาจรมาเนี่ยก็อรุมอร่วยกันไป
ถ้ามาครั้งแรกโดยไม่รู้แล้วก็กำลังขายอยู่มันก็อรุมอร่วย
แล้วก็แจ้งเขาเตือนเขาว่าครั้งหน้าอย่ามาตรงนี้
ก็อยู่ที่ว่าการพูดคุยกันในพื้นที่นะว่าจะพูดคุยกันแบบไหนยังไงนะฮะ